เอาละครับข่าวต่อไปเป็นข่าวใหญ่จริง

ผมว่าเรื่องราวแบบนี้อาจจะถูกเปิดเผยต่อไปอีกเรื่อย
วันนี้ทนายนิด้าพาผู้ที่เคยเข้าประกวดนางงามเวที
พวกเธอถูกตากล้องครับ
ถูกตากล้องคนหนึ่งนะฮะ
ไม่ใช่แค่กระทำอนาจารย์
แต่บางรายถูกข่มขืนกระทำชำราวด้วย
เบื้องต้นขณะนี้มีนางงามเสียหายแล้วสามรายครับคุณผู้ชมฮะ

กับทีมงานเนี่ยไปแจ้งความกับร้อยตำรวจโทเมธาธานสุขม่วง

ให้ดำเนินคดีหน่อยกับช่างภาพในกองประกวด
กระทำอนาจารย์โดยก่อเหตุที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา

เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้ครับคุณผู้ชมฮะ

อยู่ที่จังหวัดชนบุรีบอกว่าก็มีโดนเหมือนกัน

พฤติการของช่างภาพคนนี้คือ
เริ่มก่อนเลยนะจับก้นจับหน้าอก

แล้วยังเคยกระทำลักษณะเดียวกันนี้ที่กองประกวดอื่นด้วย

โรงแรมในย่านลุมพินีที่เขาใหญ่ที่ชนบุรี
หนักที่สุดถึงขั้นข่มขืนครับ
ข่มขืนนางงามไปหนึ่งราย
แจ้งความไว้ที่สพคลองห้าตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมปีสองพัน
มีการออกหมายจับนะฮะ

ผู้เสียหายนะครับบอกกับทีมงานบอกว่า
นี่นะ ชวนไปถ่ายรูปนะครับ
ไปถ่ายรูปเล่นกันหน่อยหลังเลิกงาน
ยอมรับว่าไม่เคยเจอใครถ่ายรูปสวยขนาดนี้เลย
โอ้โหหวานมาจริงนะฮะ

พยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
จนนะครับคือ ปลีกตัวออกมา
แล้วก็ไปเคาะประตูห้องเพื่อนมันดึกมากแล้ว

พรฟ้าปุนิกากุลสุนทรรัฐ
เธอนอนอยู่ห้องข้างก็มาถาม
คราวนี้ไปแจ้งกับผู้จัดการกองประกวดเลย
นางงามบอกว่าถูกช่างภาพรายนี้นะลวนลาม
ด้วยการสัมผัสร่างกายระหว่างเก็บตัวที่เขาใหญ่

ซึ่งช่างภาพคนนี้มีสิทธิในการเข้าถึง
การถ่ายทำเบื้องหลังทั้งหมดด้วย
ที่มาวันนี้ต้องการมาปกป้องตัวเอง

แต่ว่าใช้ตรงนี้ไปทำกระทำสิ่งแบบนี้

ไม่อยากให้คนอื่นตกเป็นเหยื่ออีกครับ

ล่าสุดแสดงความยินดีด้วยกับผู้เสียหาย
ตำรวจจับช่างภาพคนนี้ได้แล้ว